มีเพียงสองมือ
กับหนึ่งลมหายใจ
พลังคนไม่
พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ
ต่อเติมลมหายใจ
วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล
เพื่อประเทศไทยของทุก
คน